ออกไปนอกแนวกั้นนี่เห็นเชือกไหม

ภูชี้ฟ้าตกลงไปจนเข้าประเทศ

คือรู้แหละว่าอยากจะได้รูปสวย
ไม่รักชีวิตเหรอ โอ้โฮ

จริง พี่พี่จำได้ป่ะตอนที่เราไปสัญจรผาแต้ม โอ้
โอ้โ ห ไม่ ได้ ลักษณะอะไรอย่าง นี้พวกเราก็ยังไม่แบบ ไม่ไปหมิ่น เลยอะ
นะครับคุณผู้ชมอย่าไปเสี่ยงนะ

นี่พูดว่าตายว่าตายเนี่ยเพราะไม่อยากให้ออกไป
เริ่มต้นฤดูหนาวนักท่องเที่ยวก็ไปเที่ยวกันสิครับ
อุทยานแห่งชาติภูชีฟ้าอำเภอเทิงจังหวัดเชียงราย
นักท่องเที่ยวบางกลุ่มฝ่าฝืนคำเตือนของเจ้าหน้าที่
ข้ามเชือกกั้นออกไปแล้วไปยืนตรงนั้น
เช้าเช้าน้ำค้างลงลงลื่นน่าจะกระโดดด้วย

โอ้ไปถ่ายรูปกันนี่แหละครับแล้วกระโดดแบบนี้ถ้าตกลงไปจะทำยังไง
ตำหนิเพียบเลยทำแบบนี้ได้ยังไงนะครับเพราะเมื่อหลายปีก่อน
คุณผู้ชมมีคนตกหน้าผาไปนะครับแล้วเบื้องล่างเป็นสปปลาวเขา
ต้องประสานส่งศพ ประสานส่งศพกลับมาประเทศไทยกลัวยัง กลัวยัง
ออกมาชี้แจงบอกว่า ภาพนี้เป็นภาพเก่าเมื่อ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา
แต่ผมว่าไม่ใช่ประเด็น ไม่ใช่ประเด็นที่จะมาบอกเรื่องภาพเก่านะ
แต่ไม่เป็นไรผมผมเข้าใจอุทยานนะพูดตรงนี้เหมือนเหมือนผมดูอุทยานไม่ใช่นะ
เดี๋ยวผมจะบอกว่าผมเห็นใจยังไงซึ่งปกติอุทยานเนี่ยมีมาตรการรักษาความปลอดภัยให้นักท่องเที่ยวทุกจุด
แนวทางของเขาคือหนึ่งจัดเจ้าหน้าที่พร้อมชุดปฐมพยาบาล
ดูแลความปลอดภัยนักท่องเที่ยวตั้งแต่ตีสี่ครึ่งถึงหกโมงเย็น
และสองได้จัดแนวเชือกกั้นกันตก และติดป้ายอันตรายหน้าผาสูงชัน
ติดเอาไว้แล้วแต่ยังมีนักท่องเที่ยวที่มักจะฝ่าฝืนคำเตือนทำไมทำไม
นายวิทยาบัวพลโอ้โหหัวหน้าเบิร์ตหัวจะเห็นใจหัวหน้านะ
หัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูชีฟ้าระบุว่า เรื่องนี้มันเป็นปัญหามานานแล้ว
อุทยานก็อยากจะออกหรอกมาตรการที่เด็ดขาดกว่านี้
แต่ทำไมอะทำไมไม่ออกอะติดปัญหาโอ้ย ติดปัญหาอะไรรู้ไหม
ติดปัญหาฐานะคือตอนนี้เป็นแค่อุทยานเตรียมการ
การจะออกกฎออกระเบียบเพื่อปรับเพื่อลงโทษผู้กระทำความผิดต่าง
ยังไม่สามารถทำได้ ทำได้เพียงว่ากล่าวตักเตือนเท่านั้น
นี่ผมไม่โทษหัวหน้าเลยนะ กระทรวงทรัพย์ดูสิ
อะไรที่มันปลอดภัยเนี่ยต่อให้เป็นอุทยานเตรียมการเนี่ย
ออกมาตรการยังไงออกกฎยังไงให้มันปลอดภัยดูแล
หรือว่าให้มันเข้มข้นเข้มงวดได้ไหมส่วนมาตรการที่ทำได้ขนาดนี้ยังไง
หัวหน้าวิทยาผมเห็นใจพี่นะ คือการจัดกำลังเจ้าหน้าที่ ค่ะ
สับเปลี่ยนเวรกันวันละสองกะขึ้นไปบนยอดภูชีฟ้า
เฝ้าตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงลุงคิดดูดิเจ้าหน้าที่เขาลำบาก
ต้องไปเฝ้านะไม่ให้นักท่องเที่ยวฝ่าฝืนคำเตือนอีก
ยังไงล่ะรักธรรมชาติรักภาพการถ่ายภาพ
รักอะไรอะรักกันจะลงโซเชียลมีเดีย
แต่ยังไงรักชีวิตด้วยนะ ผมฝากเอาไว้นะ จริง